มาดูเรื่องนี้ค่ะมีการแชร์คลิปในโลกโซเชียลนะคะ
การทำงานของตำรวจจราจรนายหนึ่งเขาตั้งด่าน
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไม่พอใจอะไรชาวบ้านคือด่าแบบหยาบอะ
เหมือนกับให้ของลับชาวบ้านด้วยแล้วก็เนี่ยขอยึดใบขับขี่เนี่ยค่ะ
เป็นตำรวจจราจรตั้งด่านในจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันหนักแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้
ผู้กำกับการสภ.เมืองมหาสารคามตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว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

ผมบอกว่าถ้ามีหลักฐานเอามาตรวจ อะ

หยุดหยุดไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว
ของตำรวจจราจร โต้เถียงกับชาวบ้านตอนที่ตั้งด่านตรวจจราจรอยู่ที่ถนนแห่งหนึ่งนะคะในตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าเหมือนกับตำรวจคนนี้เก็บอารมณ์ไม่อยู่อะค่ะด่าแล้วก็ให้ของลับแล้วก็ยึดใบขับขี่ เหมือนกับมีผู้ชายเขาโวยวายก่อนนะคะแล้วก็อ้างว่าตำรวจนายนี้พูดจาไม่ดีพูดคำหยาบใส่ให้ของลับด้วยแล้วก็บอกว่าตำรวจกินภาษีประชาชนพูดอารมณ์แบบนี้มันไม่ได้นะคือผู้ชายที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็พูดไปด้วย
ถ่ายไปด้วยตลอดเวลาตำรวจก็เลยยิ่งเดินหนีเดินหนีเดินหนีสักพักก็คว้าโทรศัพท์มือถือมาถ่ายต่อแล้วก็พูดจาท้าทายกันแบบนี้ค่ะท้าทายกันไปมาเนี่ยนะคะสุดท้ายก็ยึดใบขับขี่ไปเนี่ยคลิปนี้ก็จบไปแต่เรื่องนี้ก็ต้องตามต่อว่าตกลงแล้วพฤติกรรมของตำรวจคนนี้เหมาะสมหรือเปล่าทีมข่าวของเราก็เลยไปถามที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดมหาสาร

มาสอบถามด้วยคือจำเป็นต้องฟังความจากทั้งสองฝ่ายนะคะถ้าตำรวจผิดก็จะต้องมีการลงโทษทางวินัยค่ะ
ได้ดูได้ดูคลิปแล้วเราก็เลย ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ก็เลยตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ซึ่งถ้า เขาประพฤติตัว
กล่าววาจาไม่สุภาพกับประชาชนจริง เราก็ต้องมีการดำเนินทางด้านการปกครองทางวินัย
ในการลงโทษเขานะครับก็จะมีการลงโทษตั้งแต่ภาคทัณฑ์กักขังกักยามครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธบอกว่าที่ผ่านมาการตั้งด่านตรวจ
พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ทำผิดกฎจราจร
ต่อไปนี้ก็จะเน้นย้ำกวดขันกันมากขึ้น
ก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ส่วนการทำงานของตำรวจก็จะต้องมีการตรวจสอบให้เข้มงวดด้วย
คลิปนี้เราก็ไม่รู้เรื่องต้นทางด้วย

บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าตำรวจก็ถูก ยั่วยุทางด้านอารมณ์เหมือนกัน
แต่ว่าในฐานะของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องสะกดกั้น